ล่ารานีบอกเลยว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เป็นปีของเธอจริงนะคะ

ตอนนี้กลายเป็นนางเอกร้อยล้านแล้วจ้า
คือต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์คอมเมดี้ที่ฉีกคาแรคเตอร์ฉีกบทบาทของเบลล่าเลยนะ
แถมที่สำคัญคือเธอตีบทแบบฮากระจุย
แป๊บเดียวค่ะใช้ไปสัปดาห์กว่าโกยเงินทะลุร้อยล้านบาทไปแล้ว
ล่าก็เลยขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้านคนล่าสุดนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าโอ้โหจริงเนี่ยเกินคาดมาก
เพราะอะไรเพราะหวังไว้แค่ห้าสิบล้านหรือแค่ถอนทุนก็พอใจมากแล้วล่ะค่ะ
เขินมาก

เวลาเบลเดินนางเอกร้อยล้านนางเอกร้อยล้านเบลก็แบบอย่าทำแบบนี้ เราอายมันเหนือกว่า
เหนือความคาดหมายค่ะตอนแรกโบก็คิดในใจ
ห้าสิบก็ดีคืนทุนก็ดีแล้วอะ
เราไม่กล้าคิดอะไรเลยค่ะในในสภาวะแบบนี้ ไม่ มีแอบไปบนอะไรอย่างนี้ไหมเห็นบอก
ก็ไม่ได้โฟกัสว่าขออะไรด้วย
เห็นไหมว่าคนที่เขาแบบว่ามีฝีมือแล้วเนี่ย
มักจะมาพร้อมกับการมูเตรู
อันนี้เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่นะ
ใช่ค่ะแต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นักแสดงเต็มที่ทุกคน
เท่าที่เราเป็นเพื่อนกับภูมิกับ

เรื่องนี้เห็นในเฟซบุ๊กเนี่ยภูมิกับจะคอยเล่าเบื้องลงเบื้องหลังตลอด
อย่างเบลล่าเองเนี่ยเขากลัวการดำน้ำลึกมาก
คุณผู้ชมลองไปหาชมกันดูแล้วก็ไม่คีบลุคความสวยใดเลย

อดใจรอกันนิดนึงนะคะแล้วก็ไปดูกันได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอเวลางานพักก่อนเดี๋ยว